เรื่องต่อไปนี้ขอเตือนเอาไว้ก่อนเลยนะระวังถูกยิง
ช่วงนี้บอกเลยว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ตุ้มตามตุ้มตามได้ทุกที่ทุกทางเลย
โดยเฉพาะสาวคุณผู้ชมขาเผลอเมื่อไหร่ระวังโดนยิงเข้าที่หัวใจปั้งนะจ๊ะ
เป็นไง โอ้โหยิงกันสักขนาดนี้
กระสุนที่สองหนุ่มเกรทวรินทรและอเล็กธิรเดชยิงใส่เราใจสั่นเลยไหมล่ะ
ขยับตาขยับคิ้วตามจังหวะเสียงของลูกปืนปังแบบนี้นะคะ
โอ้โหดูแล้วก็ใจละลายอยู่นะ
เกรทเนี่ยยักษิ้วข้างเดียวไม่ได้เรารู้แต่แกมีความพยายาม

เนี่ยอเล็กนะกับเกรสสองเพื่อนซีเนี่ยเขาก็เอากับเขาด้วยเหมือนกัน
ถามว่ายิงด้วยสายตาทะลุคั่วหัวใจแบบนี้เอาจริง

เออเลือกไม่ได้จะพูดว่าเลือกไม่ได้อย่างเดียวไม่ได้

เฮาเลือกบ่ได้ ก็ คนมันฮักเบิดใจ ไปแล ว เออมันต้อง อย่างนี้เนี่ยเห็นไหมมั้น เห็นแล้วมันมีอาการอย่างนี้จริงๆคือมันเลือกไม่ได้จริงๆอะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองโทรศัพท์ไปสอบถามว่าขอสองได้ไหมนะคะเพราะว่าเห็นแล้วแบบมันกินใจเหลือเกิน ขอสองเลยไม่ได้เหรอ เออนะคะ
เหมือนโดนยิงมาที่หัวใจ ใช่ไหมยิงโดนขั้วหัวใจแล้วแบบยิงอย่างโหดแต่ว่าโกรธไม่ลงคุณผู้ชมค่ะโอ้ damage แรงแบบเกินต้านขนาดนี้แล้วบอกเลยว่าคอนเทนต์เนี้ยไม่ได้มี
หนุ่มๆนี่ชูมือรอนะยิงมาทางนี้ยิงมาทางนี้ได้เลย
ถือว่าเป็นการโปรยเสน่ห์ที่แบบว่าไม่ต้องออกแรงอะไรเยอะนะ
ก็ได้ใจหนุ่มสาวกันไปทั่วหน้าเลย
ฉันรู้สึกว่าดิฉันตากระตุกเหมือนตอนไปตากุ้งยิงเลยพยายามแล้ว